นี่นอกจากโควิดแล้วมาเจอสถานการณ์น้ำท่วมอีก
ทีนี้พอพี่น้องเกือบครึ่งข้อนประเทศที่ได้รับผลกระทบแบบนี้ค่ะ
ทางธนาคารรัฐเองก็มีนโยบายทางการเงิน
จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาโดยการปล่อยเงินกู้

แต่ทีนี้พอถึงเวลามาเร่งรัดหนี้สิน
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่ไหวจริง
คือเป็นคำถามของชาวบ้านเลยบอกว่าช่วยจริงหรือเปล่า
นั่นแหละแล้วจะหาจากที่ไหนมาให้
ดังนั้นเรื่องนี้มันจะมีการยืดหยุ่นยังไงหรือว่าผ่อนปลนยังไง

ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์รออยู่แล้ว

ต้องขีดเส้นใต้ในประเด็นนี้อีกทีหนึ่งต่อเนื่องจากเมื่อวาน
เรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในหมวดหมู่ต่างๆซึ่งเรียกร้องว่าขอหนึ่งให้เร็วสองให้เป็นธรรมสาม
ให้มันเกิดความชัดเจน โดยเฉพาะความเร็วเร็วเท่าไหร่ดีเท่านั้น
น้ำลดเมื่อไหร่ให้เขาได้คืนสู่สภาวะปกติ ความช่วยเหลือต้องเร่งไปถึง
ความช่วยเหลือจากภาครัฐนั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ความช่วยเหลือที่
มาจากฝ่ายธนาคารซึ่งเป็นธนาคารของรัฐ
น่ายินดีครับว่ามีธนาคารของรัฐสองสามแห่ง
ที่ก้าวออกมาประกาศให้ความช่วยเหลือคนที่เป็นลูกหนี้
หรือคนที่ต้องการกู้เพื่อบำบัดดูแลช่วยเหลือกันในช่วงที่น้ำท่วม
ธนาคารที่หนึ่งคือธนาคารออมสิน คุณวิทัยรัตนากร
บอกว่าธนาคารจะได้ออกมาตรการสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ของผู้ถูกน้ำท่วม อันนี้เป็นวงเงินกู้ฉุกเฉินครับ
เป็นวงเงินกู้ฉุกเฉินที่มีเงื่อนไขผ่อนปลนดอกเบี้ยต่ำ
กู้เอาไปซ่อมแซมที่อยู่อาศัย หรือซื้อสินค้าจำเป็น
หลังจากภาวะน้ำลดผ่านไป หลักเกณฑ์เนี่ย
ให้กู้รายละไม่เกินห้าหมื่นบาทก่อน ปลอดชำระสามเดือนแรก
กู้ไปแล้วเนี่ยเก้าสิบวันแรกเนี่ย ไม่ต้องชำระ
ที่ธนาคารออมสินเขามีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่ ทีนี้ลูกค้าเดิมลูกค้าเก่า
ใครเป็นลูกค้าธนาคารออมสินฟังนะครับ ท่านต้องการที่จะซ่อมแซมที่พักอาศัย
ท่านสามารถกู้ได้ในวงเงินหนึ่งล้านบาทต่อราย ถามว่าดอกเบี้ยเป็นยังไงดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
คือไม่มีดอกเบี้ยอันนี้ถือว่าเป็นการยื่นมือออกมาได้ทันควันทันที
ทีนี้ที่เป็นห่วงก็เหลือแต่ว่า

ผู้จัดการสาขาให้ชัดเจน
ให้ผู้จัดการสาขาบอกกับพนักงานฝ่ายเงินกู้
ฝ่ายปล่อยสินเชื่อให้ชัดเจน
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดสภาพ
นโยบายจากข้างบนน่ะดีดีแต่ว่า พอลงมาถึงฝ่ายปฏิบัติ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
มันมีเงื่อนไขเป็นกำแพงอะไรเยอะแยะ จนกระทั่งผู้เดือดร้อนจากน้ำท่วม เข้าไม่ถึงสินเชื่อ อย่างที่ท่านว่า
เช่นกำแพงที่ว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันล่ะ
อันนี้มีปัญหามากสำหรับคนถูกน้ำท่วม ที่ฐานะลำบากยากจนในช่วงนี้
ตรงนี้จะยืดหยุ่น ผ่อนปลนกันยังไง
ธนาคารที่สองคือธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยกรรมการผู้จัดการคือคุณฉัตรชัยศิริไล
ก็ประกาศมาตรการออกมาทันทีทันควัน
เหมือนกันเมื่อวาน เป็นมาตรการช่วยเหลือลูกค้าท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
ในภาคกลางและภาคตะวันออกที่ประสบภัยน้ำท่วมเฉียบพลัน
อันนี้ก็เป็นโครงการเงินกู้ที่อยู่อาศัย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ประกอบไปด้วยข้อหนึ่งลดดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี
คือไม่มีดอกเบี้ย นานไปสี่เดือน ใครที่เป็นลูกค้าอยู่นี่นะ
สอง ให้กู้เพิ่มหรือกู้ใหม่อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วคงที่ไปในช่วงหนึ่งปีแรก
สามการประนอมหนี้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีสี่เดือน ไม่คิดดอกเบี้ยเหมือนกัน

ก็ไม่ต้องชำระเงินงวดด้วย กรณีเสียชีวิตหรือทุพลภาพ
ถาวรให้ผ่อนชำระดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกมากเลยนะครับ
เกือบจะไม่คิดอะไรเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ทีนี้ที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหลัง
หายทั้งหลังนี่พังยับเยินอะซ่อมแซมไม่ได้
เขาให้กู้แล้วให้ปลอดหนี้ ในส่วนของอาคาร ที่จะสร้างขึ้นใหม่เนี่ย
ให้กู้มาสร้างใหม่ปลดหนี้ในส่วนของอาคาร
นี่คือ บางส่วนของมาตรการช่วยเหลือ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์
ธนาคารหนึ่งเราคุ้นกันอยู่คือธนาคารเพื่อการเกษตร
ที่เขาประกาศมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ออกมาทันทีทันควันเหมือนกันสำหรับลูกค้าเขาซึ่งเป็นเกษตรกร
คุณธนรัฐงามวรัยรัฐ ท่านเป็น ผู้จัดการบอกว่า
ทกศได้เตรียมออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
อยู่ระหว่างรอประเมินความเสียหายในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัด
จริงตอนนี้ก็เป็นสามสิบแล้วที่น้ำท่วมไม่ใช่ยี่สิบแปดแล้ว
จะมีมาตรการขยายการปรับโครงสร้างหนี้
ถ้าหากเกษตรกรหรือลูกค้ามีความเสียหายอย่างสิ้นเชิง

รวมถึงให้กู้ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับการซ่อมแซมและลงทุนใหม่
เร่งรัดการเคลมประกันภัยนาข้าวและสินค้าเกษตร
ที่เสียหายจากเหตุภัยพิบัติด้วย

เกษตรกรที่เป็นหนี้อยู่แล้วเนี่ยที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วเนี่ย
เมื่อเจอภัยพิบัติน้ำท่วม
ท่านก็ได้กู้วงเงินเพิ่มขึ้นมาอีก

ทั้งหมดนี้นี่คือบทบาทของธนาคารรัฐที่
ก้าวขายื่นมือออกมาช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างทันท่วนที
ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ซึ่งจะช่วยคลายเครียดให้คนลำบาก

ความเป็นหนี้และถูกเร่งรัดหนี้เนี่ย
มันเป็นความทุกข์พื้นฐานของมนุษย์ทุกคนนะครับ
ใครไม่เป็นหนี้ใครไม่ถูกตามหนี้ใครไม่ถูกทวงหนี้
ไม่รู้หรอกว่าไอ้ความเป็นหนี้เนี่ย
มันทำให้เราเสียหายแค่ไหน
มันทำให้เราไม่ใช่ทำให้เสียหาย
มันทำให้เรากระวนกระวายและร้อนลนแค่ไหน
ฉะนั้นพอมีมาตรการผ่อนปลนผ่อนผัน
ยืดหนี้ลดดอกเบี้ย
ไม่คิดดอกเบี้ยในวันเวลาที่กำหนด

ที่มีคำโบราณก็บอกว่าเออพอจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น
ไม่ต้องถูกทวงหนี้ไม่ต้องถูกเร่งรัดหนี้
ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะธุรกิจรีสอร์ทโรงแรม
ที่เจอภัยพิบัติน้ำท่วมเสียหาย

ผมยังไม่เห็นตัวเลขว่า
แล้วต้องใช้เงินบูรณะซ่อมแซมหลังน้ำรถ
เพราะยังไม่เห็นมีหน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพ
แต่อยากจะบอกว่ากิจการธุรกิจรีสอร์ทโรงแรม
นั้นเป็นธุรกิจที่เจอทุกข์ซ้ำซ้อน ความเดือดร้อนถมทับความเดือดร้อน
ของใหม่ถมทับของเก่า ความเดือดร้อนเก่าก็คือเจอเรื่องโควิดระบาด
ช่วงปีสองปีที่ผ่านมานั่งควักแต่รายจ่ายหมดเนื้อหมดตัว
เดินหน้าต่อไม่ไหว แล้วมาเจอของใหม่
คือเจอน้ำท่วมน้ำหลากทับซ้อนเข้าไปอีกไม่มีอะไรเหลือ
ซึ่งก็น่าจะสำรวจดูว่า ในจังหวัดสามสิบจังหวัดที่น้ำท่วมเนี่ย
มีรีสอร์ทมีโรงแรมที่ถูกน้ำท่วมน้ำหลาก
พัดพาเสียหายเขาต้องการกู้เงินเพื่อฟื้นฟู
บูรณะใหม่เท่าไหร่
ซึ่งเรื่องการฟื้นฟูกิจการท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทเนี่ย
ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด ผมก็ได้พูดคุย
กับนายกสมาคมโรงแรมท่องเที่ยวนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหลายคน
เขาต้องการตรงกันคือเขาต้องการให้รัฐตั้งกองทุน

แล้วเขาจะไปบริหารกันเอง
เพื่อให้ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวได้กู้

ประกาศขายราคาถูก
พอธุรกิจท่องเที่ยวดีขึ้นมา

เหลียวซ้ายก็เจอโรงแรม

สิงคโปร์เป็นเจ้าของเพราะคนไทยยื้อไม่ไหว
ถ้าเราไม่อยากเห็นภาพนั้นเนี่ย

เพื่อที่จะพยุงกิจการ

นี่ก็ยืดเยื้อกันมาปีกว่าแล้วครับ

ไม่ขัดข้องแต่ไม่คืบหน้า

แล้วก็คาราคาซังกันอยู่อย่างนี้
น้ำท่วมคราวนี้ก็น่าที่จะทำให้รัฐบาล
กองทุนฟื้นฟูกิจการการท่องเที่ยว

ต่อเนื่องเรื่องนี้อีกวันหนึ่งครับคุณ
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับเอาล่ะ